อีกหนึ่งเหตุการณ์ระทึกนะฮะเกิดขึ้นที่บริเวณหน้าตลาดกลางเมืองโคราชฮะเพราะว่ารถคันหนึ่งขับมาเร็วมาก และตอนนั้นมีทั้งพ่อค้าแม่ค้าลูกค้าเนี่ยมาเดินจับจ่ายซื้อของในตลาดแล้วก็จอดรถข้างทาง ปรากฏว่ารถคันนั้นที่ขับขี่มาเร็วเนี่ยเสียหลักฮะแล้วก็ชนเฉี่ยวรถข้างทางหลายคันเรียกว่า

ฝั่งค้าเข้าตัวเมืองนครราชสีมาพุ่งเข้าชนรถยนต์หลายนาทีคนที่อยู่บนถนนและก็จอดอยู่ริมทางนะฮะส่วนกล้องอีกมุมก็เห็นพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยคุณดูสิโอ้โหต้องวิ่งหนีตายกันจ้าละวันนะฮะเนี่ยพอตั้งสติกันได้ก็วิ่งไปดูเลยเกิดอะไรขึ้นแล้วก็ชนใครได้รับบาดเจ็บล้มไว้หรือเปล่าอื

คนก่อเหตุเนี่ยโอ้โหสภาพของรถเขานะพังยับเยินฮะ
ใกล้กันก็ยังมีรถเก๋งแล้วก็รถกระบะ
เฉียวชนได้รับความเสียหายรวมทั้งหมดแปดคัน
แผงขายไข่แผงขายผักของแม่ค้าที่อยู่ริมถนน
เฉียวชนได้รับความเสียหายข้าวของกระจัดกระจายนะครับ
จากการสอบสวนเบื้องต้นคนขับรถเก๋งคันก่อเหตุ
คือชายอายุประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบห้า ปี

คือเขายอมรับนะขับมาด้วยความเร็วแล้วก็เสียหลัก
พุ่งชนรถเก๋งคันข้างหน้าคันแรกก่อน
จากนั้นมันเสียหลักต่อเนื่องไปชนรถอีกหลายคัน
ตำรวจก็ต้องตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล

เห็นแบบนี้เลยนะฮะนี่แผงไข่ที่มัน

สอบถามแม่ค้าขายผลไม้ที่เห็นเหตุการณ์บอก
โอ้โหช่วงเวลาเกิดเหตุได้ยินเสียงรถยนต์เนี่ย

จากนั้นได้ยินเสียงรถชนกันสนั่นเหมือนกันฮะ
ตอนนั้นตกใจมากทำอะไรไม่ถูกได้แต่วิ่งหนีอย่างเดียว
โชคดีที่เหตุการณ์ครั้งนี้ไม่มีใครตาย

อย่างนี้ต้องบอกว่าชนวินาทสันตโล
วินาศสันตโลจริงฮะ ครับ อ่านี่คุณผู้ชมมีอัปเดตล่าสุดอีกนะครับ แปดคันรวดเลย
เพราะว่าทางทีมข่าวของเราไปเช็คตรวจสอบเพิ่มเติมนะฮะ
ตอนนี้ผู้บาดเจ็บทั้งสี่รายนะคุณ
ยังคงรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลนะครับ
ก็ไม่ให้ญาติเข้าเยี่ยมนะครับ
ส่วนความคืบหน้านะครับทางด้านของภูมิกับการสพเมืองนครราชศรีมาเปิดเผยว่า
อุบัติเหตุครั้งนี้นะฮะที่เกิดขึ้นนะครับ
มีการตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์ของผู้ขับรถยนต์คันต้นเหตุ
ไม่พบว่ามีปริมาณแอลกอฮอลในร่างกายนะคุณนะ
อุบัติเหตุครั้งนี้คนขับบอกว่าเป็นเพราะเกิดอาการวูบในขณะขับรถ
ทั้งนี้ช่วงเวลาเช้ามืดถนนตรงนี้นะคุณ
จะมีรถจอดริมทางเยอะเลยเพราะว่าพ่อค้าแม่ค้าก็เริ่มมาซื้อของ
ประชาชนก็เดินมาจับจ่ายซื้อของกันภายในตลาดจำนวนมากนะครับ
แล้วก็ตลาดปลาปลาแห่งนี้ถือว่าเป็นตลาดค้าส่งสินค้าขนาดใหญ่ของโคราชด้วย
หลังจากนี้นะเจ้าหน้าที่บอกแบบนี้ครับ
จะได้กำชับเจ้าหน้าที่ตำรวจจราจร
ให้ดูแลกวดขันการจอดรถบนถนนในช่วงบริเวณดังกล่าวด้วย
ซึ่งอาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้รถคันนั้นอาจจะไม่เห็น
แล้วก็มาเฉียวชนก่อนหลังจากนั้นก็เสียหลักกันนะฮะ
แต่สภาพของคนขับรถก็สำคัญนะคะ

ขอให้คนที่ได้รับบาดเจ็บทุกท่านปลอดภัยโดยเร็ว นะคะ ใช่ครับ